จากเรื่องของพระสงฆ์นะคะมาดูพระสงฆ์รูปนี้บ้างค่ะ
เป็นพระทุดงนะคุณนัทพงศ์
แต่ว่าคนเห็นคลิปนี้แล้วไม่สบายใจ
ทั้งผลักทั้งเตะและต่อยชาวบ้าน

แต่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ค่ะ
ฮะเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นนี่เนาะ

โอ้โอ้ชี้หน้าเลย
ท่านก็พยายามจะเดินหนีนะคะถ้าดูจากท่าทีของท่านเนี่ย

จังหวะเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นมีผลักด้วยนะ

ชี้หน้าในตาจะเข้าตาท่านอยู่แล้วนะเห็นไหมน่ะ
คือเขาบอกคนแถวนั้นเห็นนะแต่ไม่กล้าเข้าไปห้าม

ทั้งผลักทั้งเตะทั้งต่อย
ก็เป็นภาพอย่างที่ปรากฏอยู่นี่แหละค่ะ

เนี่ยค่ะคือคนแถวนั้นเนี่ยเขาเห็นนะ
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นริมถนนสายร้อยเอ็ด
จตุรพักษ์พิมารอยู่บ้านเปลือยอำเภอเมืองนะคะ

คือผู้สื่อข่าววันนี้ลงไปในจุดนี้นะคะ
ในจุดที่เกิดเหตุไปดูว่ามีใครเห็นเหตุการณ์นี้บ้าง
ผู้ชายคนเสื้อดำทำร้ายร่างกายพระทุดงนะคะ
คือเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะ
ช่วงประมาณสักสิบเอ็ดโมงคุณนัทพงศ์
คือคนที่ก่อเหตุผู้ชายเสื้อดำเมื่อสักครู่นี้

ก็น่าจะเป็นคนจากที่อื่นขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา
แล้วก็เห็นพระทุดงยืนอยู่เดินอยู่ริมถนน
คาดว่าน่าจะไปเอาทรัพย์สินของท่าน
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ
ประสงค์ต่อทรัพย์แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้อะไรไปนะ

แต่ว่าความความเสียใจก็ถ่ายไว้เก็บไว้เป็นหลักฐานครับ

กันกันที่แรกผมก็เลย

กับเรานะผมก็ไม่รู้กันว่าไปเห็นยัง

ลงลงไม้ลงมือจังไดครับ ที่แรก

ไปพักมาก็ไปสุกเรา

มันบอกว่าถ้า
ผู้นี้นั่นน่ะเอ่อเป็นภาพปลอม แต่วันที่นี่ไปเอ่อขอบริจาคเงินจาก
เพิ่นน่ะสามร้อยแล้วก็น้ำชากับกาแฟ

ว่าจริงแท้แน่บอกว่าเพราะเพราะตอน
เพิ่นย่างมาเพิ่นก็บ่ได้ขอเงินอิหยังจากหนูเลย แต่แต่ว่า

มีค่ะ มีค่ะ น่าจะแบบผู้ผู้ตีเมาเมา

ผู้ชายมีอาการเมาด้วยแล้ว
ก็ไปต่อว่าพระ

แล้วก็ไปกินเหล้าก็เลยไม่
พอใจ เนี่ยค่ะแล้วก็เป็นภาพ

ถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นมีคนงานก่อสร้างเดินผ่านด้วย
มีจังหวะหนึ่งเตะสูงนะเตะเกือบโดนหน้าอกโดนหน้าน่ะ
ดูลักษณะท่าทางการเดินก็มีอาการยืนไม่ตรง

ก็บอกว่าไม่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความ
แต่ตำรวจก็จะลงพื้นที่ไปรวบรวมพยานหลักฐาน
ไปหาตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ